สร้างจากเหตุการณ์จริงที่ สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเชียงราย
ซึ่งเราก็ไปเกาะติดอยู่หลายวันหลายคืน

ถูกต้องแล้วก็เป็นผู้ร่วมประสบการณ์กับเหตุการณ์สำคัญในครั้งนี้

ต้องบอกว่ามันมีการดัดแปลงบางส่วนเพื่อให้อรรถรสของภาพยนตร์มันเกิดขึ้น
แล้วก็มีท่านผู้ว่าไปชมคือผู้ว่านรงศักดิ

ตอนนั้นท่านก็เป็นผู้ว่าเชียงบรายนะหลังจากนั้นก็เสร็จภารกิจก็ย้ายไปจังหวัดอื่น

ไปชมแค่บางช่วงบางตอนเป็นเนื้อหาบางตอนของภาพยนตร์

ทำไมมันทำให้คนดูแล้วรู้สึกหน้าชาจังเลย
เหมือนแบบราชการไทยโดนตำหนิไปนิดหน่อย

เดี๋ยวให้ไปดูบางช่วงบางตอนที่ท่านผู้ว่านั้นออกมาพูดคุยตำหนิ
ภูมิกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฟังเลยครับ
มันมันมันโฟกัสอยู่ที่คนคนเดียว

มันหายไปจากบทไม่มีการ refer ถึงแล้วเขาแล้วเครดิตเขา
แต่คนก็ชี้เลยว่าเฮ้ย The Cave ไม่มีนี่ไม่มีนั่น
จริงๆแล้วอะเราแค่เป็นหนึ่งใน

มันควรจะออกมาในมุมที่ว่า เป็นโฟกัสของ หนึ่งในทีมกู้ภัยที่ ชีวิตที่เขา
คือสิ่งที่ท่านผู้ว่าพยายามพูดเนี่ยคือเหมือนแบบไม่สบายใจ
คือบอกว่าบางส่วนของหนังมันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง
แล้วบอกว่ามันน่าจะสร้างความสามัคคีให้กับคนทั้งโลกมากกว่า
ท่านก็ยืนยันว่าทุกคนที่เข้าไปช่วยสำคัญ
เป็นวีรบรุษทุกคนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อยู่ในภาพยนตร์
แต่มุกต่างที่เกิดเหตุในเรื่องภาพยนตร์
จะเป็นมุกเกี่ยวกับความไม่พร้อม ความไม่สมบูรณ์ของระบบราชการไทย
นะครับ เกือบทั้งนั้น
อย่างเช่นบทหนึ่งบอกว่า ถ้าท่านเก่งท่านกลับไปเก่งที่นครนครปฐมเลย
หรือบทหนึ่งบอกว่า ผมรออยู่ก็ไม่มีราชการไหนหาอุปกรณ์ให้
หรือบทหนึ่งน้องหน้าตาสาสวยบอกกับว่า ถ้าจะติดต่อต้องไปติดต่อที่ศาลากลาง
แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งในหน้างานไม่มีจริงอย่างนี้
เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านผู้ว่าพูดแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ภูมิกับเองก็โต้เหมือนกันทอมวอลเลอร์โต้ผ่านเฟซบุ๊คว่า
เดี๋ยวนะท่านผู้ว่าดูแค่ประมาณแบบไม่กี่นาทีเองนะ
นาทีแล้วลุกออกมาต่อว่าผมว่ามันไม่เป็นความจริงเนี่ย
ท่านดูแล้วเนี่ยทำไมถึงแบบเขาว่าจากตัวอย่างหนังแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันควรเป็นแค่ภาพยนตร์ธรรมดาแล้วท่านเองก็ออกจากโรงไปเอง
คือท่านดูแป๊บเดียวท่านตัดสินไม่ได้
เขาเข้าใจแต่นี่มันแค่สามนาทีท่านเห็นจากตัวอย่างหนังแล้ว
ดูแค่สามนาทีแล้วท่านลุกออกจากโรงหนังไปเลยท่านบอก
ภูมิกับบอกว่าอยากให้ท่านตัดสินภาพยนตร์ผมไม่ตรงความจริงเพียงเพราะว่าท่านรับชมแค่ตัวอย่างแค่นั้นหรือ
หรือแค่รีวิวคนที่ไปโพสต์ในโซเชียลต่างบอกว่ามีการล้อเลียนข้าราชการ
เขาบอกว่าเขาอยากให้ท่านชมให้จบแล้วค่อยว่าผมผมรับได้นะฮะ
ทีมข่าวก็เลยโทรไปไปสัมภาษณ์บุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งไปทำงานที่ถ้ำหลวง
เขาเองเนี่ยไม่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้แต่เขาเห็นเรื่องของกระแสเหมือนกัน

ทุกคนเขาโทรมาถาม ทุกคนเขาแชร์ไปเขาบอกพี่พี่พี่สุทินได้ดูหนังผมไม่ได้ดู แต่ผมดูใน ยูทูบ แล้วที่ มีคนชอบไหมผมดู พี่มีความคิดยังไง ผมก็บอกว่าเขาก็ทำถูกอะอืมอืม
หนังเขาก็ทำถูกแล้วไงฮะ แม้แต่ฝรั่งยังไม่หนีออกพม่าเลยครับลิกจรอะ ก็จะถูกจับอะครับ อืม
ตัวผมก็ถูกจับ ผมไม่ได้ไปดูนะ เพราะว่าหนึ่งผมเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจพูดตรงๆว่าไม่ชอบเลยอะ
ไม่ชอบเพราะไปดูปุ๊บแล้วมันมันเกิดอารมณ์อะ ไม่ชอบหนังหรือสารคดีที่ออกมา ไม่ชอบอะไรคะ
คือหนึ่งมันเบือนหมด อืมคือต้องยอมรับว่าตอนนี้มันกลายเป็นดราม่าในโซเชียล
จนมันติดแฮสแท็กเดอะเคฟนางนอนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะ
หลายคนก็บอกว่าดูแล้วมันมันน่าชา เหมือนเป็นการทำให้ชาวโลกได้รู้ว่าระบบราชการไทยมัน ค่ะ
มันมีปัญหา แต่เอาจริงนะถ้าพูดถึงอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครเลยนะ
อย่างภาพยนตร์ฝรั่งเองเวลาเขาทำหนังออกมา
เขาก็จิกกัดระบบของเขาแบบนี้เหมือนกัน อืม ใช่เขาก็สะท้อนอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอรรถรสหรือว่าอะไรยังไงคือทุกคนที่ติดตามข่าวกันก็น่าจะมันมีอุปสรรคเกิดขึ้น
มีปัญหาเกิดขึ้นในทุกการทำงานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าใครหยิบยกมุมไหนมามองเท่านั้นเอง
แต่หน้างานมันมีปัญหาถามว่ามีไหมมี เพราะเราอยู่ที่หน้าถ้ำเราเห็นว่ามันมี มีจริง